มาดูเรื่องความเคลื่อนไหวของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะครับ
เมื่อวานก็เรียกว่าไปแฟลชม็อบ

แล้วแฟชมอบของเขาบอกว่าแสดงพลังที่ไหนก็ได้
ลุกขึ้นที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
กับการไม่ถอยไม่ทนออกมาแสดงพลังสู้ความอายุติธรรมเนี่ยนะครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจกล่าวกับมวลชนที่มาร่วมชุมนุม
บอกว่าได้เวลาที่ประชาชนจะออกมาส่งเสียงด้วยตัวเอง
นี่คือโอกาสในการแสดงพลังของทุกคน
ที่ช่วยกันแสดงพลังให้ผู้ที่มีอำนาจ
เห็นว่าพวกเราจะไม่ทนและไม่ถอยต่อระบอบพระเด็จการ
ฟังเสียงของนายธนทรต่อมวลชนเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ
ที่พูดต่อมวลชนนะฮะ เรามาแค่ชิมลาง ต้องบอกคุณประยุทธ์ว่าอย่าเพิ่งกลัวนะครับวันนี้ อย่ายอมแพ้ก้าวไปด้วยกันประชาธิปไตย ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย นะครับ
คือตั้งแต่ก่อนที่จะมีการรวมกลุ่มของมวลชนนะ
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ

เพื่อที่จะไปยังจุดที่นายธนทรปราศัยกับมวลชนด้วย
ก่อนหน้าที่จะมีการปราศัยก็พยายามที่ห้ามปรามมวลชนนะครับ
แล้วก็พอนายธนทรมาก็พยายามที่จะเข้าถึงตัวนายธนทรนะครับ
เพื่อจะแจ้งให้นายธนทรทราบว่าการชุมนุม
ยังไม่ได้ขออนุญาตจากตำรวจในพื้นที่
และเป็นการฝ่าฝืนพรบการชุมนุม
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถฝ่าฝูงชนเข้าไปได้
ตำรวจก็ตัดสินใจถอยร่นออกมาก่อนนะครับ
เรื่องของความเคลื่อนไหวมันก็มีความเคลื่อนไหวคู่ขนานกันไป
ที่เชียงใหม่เขามีการจัดกิจกรรมบริเวณลานขวงประตูท่าแพร
นำกลุ่มโดยสมัชชาเสรีประชาธิปไตย

เขียนข้อความแสงความคิดเห็นลงบนผ้าสีขาว
แล้วก็ชูป้ายเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนายธนทร
แต่ส่วนหนึ่งก็คือโชว์ปฏิทินรูปนายทักษิณ
แล้วก็นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ที่บอกว่าได้รับแจกเป็นของขวัญปีใหม่ปีหกสามเนี่ยนะครับ
ส่วนเวทีที่นายธนทรพูดกับมวลชนเวทีนั้น
นายธนทรบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีของจริงเกิดขึ้น
อันนี้เป็นแค่ชิมลางก่อน
ส่วนทางด้านฝ่ายความมั่นคงออกมาเตือนสติประชาชน
บอกว่าอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์เหมือนในอดีตที่ผ่านมา
ซึ่งพลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหม
รับว่าฝ่ายความมั่นคงก็มีความกังวล
หากมีการปลุกปั่นยุโยงนะฮะรวมทั้งการเสนอข้อมูลด้านเดียว
หรือไม่ครบถ้วนจึงขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณนะครับ
ขณะที่ฝ่ายการเมืองหลายคนอย่างคุณสุเทพเทือกสุบัน

ก็พูดว่าการชุมนุมจริงสามารถทำได้อย่างเสรี
แต่อย่าสร้างความรุนแรงแล้วก็ผิดกฎหมาย
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตหัวหน้าพักรักประเทศไทย
ก็โพสต์เฟซบุ๊กออกมาเหมือนกัน
บอกว่าสู้ในสภาไม่ได้แต่มาสู้กันข้างถนนแทน
วิธีนายธนทรก็อาจจะไม่แตกต่างกับนายทักษิณ

แต่ก็ต้องรอถ้ารัฐบาลพลาดสะดุดขาตัวเองเมื่อไหร่
นั่นแหละเราถึงจะเรียกร้องได้

ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของหลายฝ่ายก็เลย